นักเล่าเส้นเนิร์ดวรริศจะพาไปบุกย่านพระขนง
ที่ร้านโอกินาวาคินโจ และปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อสามชั้นตุ๋นนุ่มละมุนลิ้นที่ร้านแป้นปลื้ม ติดตาม
ไทยรัฐทีวีค่ะ